การในต่างประเทศนะคะ เกิดเหตุรถไฟค่ะ
ตกรางบริเวณใกล้เคียงกับเมืองกานปุระในรัฐอุตรประเทศของอินเดียนะคะ
ถือว่าเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งช่วยเหลือผู้โดยสารที่ติดค้างอยู่นะคะ
รวมถึงยอดผู้เสียชีวิตก็พุ่งขึ้นไปกว่าร้อยคนแล้วค่ะ
เมื่อเวลาประมาณตีสามในวันนี้นะตามเวลาท้องถิ่นของประเทศอินเดียเนี่ยนะคะ
เกิดอุบัติเหตุรถไฟพร้อมตู้โดยสาร สิบสี่ ตู้ที่วิ่งจากเมืองปัตตนะในรัฐพิหาร
ไปยังเมืองอินดอร์ในรัฐมัธยประเทศ
เกิดพลิกตกรางที่บริเวณใกล้เคียงกับเมืองกาญปุระทางตอนเหนือของรัฐอุตรประเทศ
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะ
รวมถึงยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงเร่งใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่
ในการตัดเหล็กและยกตู้โดยสารรถไฟที่พลิกคว่ำขึ้นมา
เพื่อช่วยเหลือผู้โดยสารอีกหลายร้อยคนที่ติดค้างอยู่ภายในค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ทราบถึงสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้
ก็ได้ทวิตข้อความลงบนทวิตเตอร์ว่า
รัฐบาลจะเร่งสอบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุให้ได้โดยเร็ว
และจะใช้มาตรการที่เข้มงวดมากที่สุด
ก็ได้ทวิตข้อความแสดงความเสียใจต่อโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นด้วย
โดยอินเดียถือเป็นประเทศที่มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุรถไฟบ่อยครั้ง
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีสาเหตุมาจากการขาดการทำนุบำรุง
หรือไม่ก็จากพนักงานขับรถไฟ

และเมืองกาลปุระซึ่งเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
ก็ถือเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญ
ที่ในแต่ละวันจะมีรถไฟแล่นผ่านหลายร้อยขบวนค่ะ